ตำรวจบุกจับหนุ่มหลักสี่เขาพาเพื่อนพ้องน้องพี่ไปลุมกระทืบหนุ่มคนหนึ่งที่เชื่อว่าเป็นกิ๊กกับแฟนของเขาครับ
ตำรวจสอนอดอนเมืองบุกจับฮะพนัสภูนุษอายุ สามสิบสอง ปี เป็นการจับตามหมายศาลเลยนะ

กรุกเคหาสถานร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นและร่วมกันทำให้เสียทรัพย์
เหตุการณ์ตอนบุกจับเนี่ยบุกจับในการเคหะแจ้งวัฒนะ สิบสี่
อยู่ย่านหลักสี่กรุงเทพมหานคร เรื่องของเรื่องพนัสกับเพื่อนพ้องน้องพี่ของเขา
ก่อเหตุเมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา คู่กรณีคือจักรชัย
จักรชัยไปแจ้งความไว้แล้วตำรวจก็เลยขยายผลมาดำเนินการจับกลุ่มตัว
เพราะว่าพนัสพาก้าวพาเจมส์บุกเข้าไปถึงบ้านพักฮะ บ้านพักของจักรชัยบุกเข้าไปทำร้ายร่างกายทำลายข้าวของ ครับ
เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นในสอนอดอนเมืองตำรวจก็ขยายผลจับนายพนัสได้นะฮะ
สุดท้ายพนัทก็รับสารภาพว่าพาเพื่อนไปรุมทำร้ายนายจักรชัยจริงแล้วไปทำร้ายเขาทำไมอะ
ไปทำร้ายเพราะเชื่อว่าจากชัยเนี่ยไปก้อนล็อกกติกเหมือนเป็นกิ๊กกับแฟนหนุ่มเป็นกิ๊กกับแฟนสาวของพนัสฮะ
ดังนั้นก็เลยรุมทำร้ายร่างกายสุดท้ายแล้วทางจักรชัยไปแจ้งความคราวนี้
ตำรวจก็เลยเดินทางมาจับกลุ่มตัวนายพนัสได้ดำเนินคดีตามกฎหมายส่วนอีกสองหน่อเตรียมขยายผลจับกลุ่มเช่นเดียวกันครับ ค่ะ